ดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะที่ปฐุมธานีที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ที่คนร้ายก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมค่ะ
ฆ่ายกครัวสามศพพ่อแม่ลูก
คนร้ายนั่งแท็กซี่ไปอุ้มหมาน่ารักไปด้วย

พ่อเนี่ยโดนเข้าไปสิบนัดนะพี่อุ๋ย

ลูกเนี่ยน้องปืนลูกชายวัยห้าขวบของบ้านนี้

แล้วคนร้ายกลับอ้างว่ายังไงบอกว่าตั้งใจจะยิงแค่พ่อ
แต่ตกใจเลยยิงเมียกับลูกเขาด้วย
นี่คือตกใจเหรอกระหน่ำยิงเข้าไปขนาดนี้นะคะ

ตัวฝ่ายผู้ตายที่เป็นคุณพ่อ
เอายาบ้าไปซุกไว้ใต้ถุนบ้านเขา
จนทำให้แม่เขาต้องติดคุก ยี่สิบห้า ปี
แต่ก็ไม่มีใครปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะคะ
แต่เนี่ยมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

แล้วแม่ของผู้ตายที่เป็นผู้หญิงก็เจอไง
ตอนรถแท็กซี่ไปจอดที่หน้าบ้าน
ไหว้แม่แม่ยังอวยพรให้เลย

ที่คุณนัทวินทีมข่าวของเราได้มานะคะ
ซอยหทัยราชสองค่ะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาที
นี่นะคะก็รถแท็กซี่อะค่ะ

นายมิ้นเชื้อชุ่มหรือในแก่นะคะ

รถคันนี้ก็เข้าไปในซอยนางสำเภา
กล้องที่บันทึกภาพเวลามันจะเร็วกว่าเวลาจริง

ทำให้เวลาไม่ตรงกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
แต่ว่ากล้องตัวนี้อยู่ก่อนจะถึงบ้านของผู้ตาย

ทีนี้ค่ะรถแท็กซี่สีชมพู

คือเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะคะนี่นะคะ ทีนี้ผู้เสียชีวิตทั้งสามศพเนี่ยค่ะ
คือก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยเขาออกไปซื้อของเตรียมจะเอามาขาย
นี่นะคะรถของผู้เสียชีวิตแล้วเขาก็ขับเข้าไปในซอยตอนเที่ยงสิบหกนาที
รถจักรยานยนต์สีแดงนะคะมากันพ่อแม่ลูกลูกเนี่ยน้องปืนนั่งอยู่ด้านหน้า
ใส่หมวกกันน็อกนี่ตัวแม่ก็ถือของเต็มเลย ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
บ้านที่อยู่หลังบ้านของผู้เสียชีวิตบ้านของนายบุญเสริมอายุเจ็ดสิบปี
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ตอนที่เสียงปืนชุดแรกดังอะค่ะสักสองสามนัดนะคะ

นี่ค่ะจะเสียงปืนสักสองสำนัดอันนี้คือบ้านหลังนี้อยู่หลังบ้านที่มันเกิดเหตุ
ครับ ภรรยาของนายบุญเสริมวิ่งเข้ามาในบ้าน จะไปดูหลังบ้านที่ติดกับบ้านของผู้เสียชีวิต
นายบุญเสริมบอกว่าตอนนั้นยังคุยกับนางกรวิกาผู้เสียชีวิตอยู่เลยยังคุยกันอยู่เลย
ตอนนั้นเขาก็ดูเหมือนไม่ตกใจอะไรเพราะไม่คิดว่าสามีจะโดนยิงไงคะ
ลุงบุญเสริมก็บอกว่าตกใจมากเสียใจมากที่มันเกิดเหตุสลดแบบนี้
สงสารที่สุดเลยน้องปืนอะเพิ่งห้าขวบอะค่ะ
เด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยต้องมาโดนยิงนะคะ
ปืนอยู่บ้านนู้นนะ คราวนี้
คราวนี้น้ำก็ตามเข้าไปดูอีกทีก็โดนยิง

มันก็อยู่เห็นอย่างนี้แหละ แต่บ้านก็อยู่หลังนู้นนะที่ยิงกันข้างในนู้นนะเนาะ อืม
เราก็ไม่เห็นครับ

ก็ไม่ได้คุยก็ถามว่ามีเสียงปืนอะไร

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปพบกับญาติญาติที่กำลังเตรียมตัวไปวัดค่ะ
ไปเจอกับนางสุรีลักษณ์แม่ของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นยายของน้องปืน
น้ำตาไหลตลอดเวลา ร้องไห้ตลอดเวลา
ซึ่งก็คุยกับทีมข่าวของเราว่าไม่จริงเลยนะ
ที่ผู้ต้องหาบอกว่าตั้งใจจะยิงแค่ผู้ชายก็คือนายสารวุฒิ
แต่ตกใจก็เลยต้องยิงนางกรวิกากับน้องปืนด้วย

เชื่อว่าคนร้ายเตรียมการมาเตรียมตัวมาจะมาฆ่ายกครัวแน่
ไม่มีทางจะให้อภัยคนแบบนี้
ทำไมต้องมาฆ่าคนอื่นแบบนี้
อยากรอดูเหมือนกันว่ากฎหมายจะทำอะไรกับคนแบบนี้ได้บ้าง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าถ้าอยากจะมาขอคำมาขออโหสิกรรมมาเลยนะ

ใช่ไหม ฉันอยากจะถาม
ให้มันมาสิให้มันมาพูดตรงหน้าฉันเนี่ยมันจะพูดว่ายังไงมายิงลูกฉันเนี่ย
โหสิไม่โหสิให้มันมาคุยกับฉันเนี่ยให้มันมา
ให้มันมาตรงหน้าฉันเนี่ยให้มันมาฉันอยากเห็นมันตรงหน้าเนี่ย
ดูดิว่ามันจะพูดว่ายังไงให้มันมา

กฎหมายเมืองไทยจะทำยังไงกับไอ้คนนี้
ฆ่าคนตายสามคนเนี่ยไม่ใช่สามปีห้าปีออกมาเดินมาบ้านฉันได้เนี่ย

ฉันอยากดูบ้านเราเหมือนกันว่าเออเขาทำอะไรกันทุกวันนี้
คุณผู้ชมคะด้านคุณพ่อของนายสารวุฒิผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่มูลเหตุที่คนร้ายกล่าวอ้างนะ
ที่กล่าวอ้างว่านายสารวุฒิลูกชายพ่อ
โยนยาบ้าไว้ใต้ถุนบ้านเขา
จนทำให้แม่ของเขาติดคุกเนี่ย
แล้วก็โกรธแค้นกันมาเนี่ย

ใครจะเอายาบ้าไปโยนใต้ถุนบ้านเพื่อน

ทำไมแบบไม่คุยกันไม่อะไรล่ะ

ก็ยังดูแลผู้ก่อเหตุเป็นอย่างดีนะ

ผู้ก่อเหตุไปมีเรื่องมีราวอะไรที่ไหนลูกชายพ่อไปช่วยตลอดเลย
ถามว่ามุมมองถ้าเป็นจริง

การมาอย่างนี้อาการมืนเมามาอย่างนี้ลูกผมจะต้อนรับอย่างดีอะครับ
ใช่ว่าเขาก็มีลูกผมก็มีนะ
ถ้ารู้ว่าอย่างนี้ ขึ้นบ้านก็ลูกผมก็ยิงล่วงบ้านแล้วถูกไหมครับพี่
พ่อบอกว่าเท่าที่รู้มาเหมือนกับว่ามันมีมือที่สามอะค่ะคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งของผู้ก่อเหตุ
พยายามจะทำให้นายสารวุฒิผู้ตายกับผู้ก่อเหตุแตกคอกันไม่คบกันตัดขาดกันปั่นหู
นายสารวุฒิปั่นหูผู้ก่อเหตุจนเหมือนกับว่ามันกลายเป็นเรื่องเศร้าแบบนี้
พ่อบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาจัดงานศพให้เรียบร้อยนะคะ
พวกมือที่สามเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นดีกันพ่อพูดแบบนี้เลยอะ
อืม
เพราะว่าที่ผมรู้มาคร่าวนะฮะ มันจะมีมือที่สามเนี่ยครับ
เพราะว่าเบลเนี่ยก็ห่างทางเพื่อนมาเขาทำมาหากิน จะมีมือที่สามมาคอยเสี่ยมครับ

ใช่ครับเป็นเพื่อนเป็นไปอีกกลุ่มหนึ่งหมายถึงว่าจะไม่ให้ทั้ง แก่คนที่เนี่ยก่อเหตุกับลูกผมเหมือนโลกคบกันไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณไม่คิดว่าคำพูดของคุณคนมันไม่ได้หลับได้นอนอาการมันเครียดอย่างนี้ไม่คิดว่าจะมาทำถึงขนาดนี้ไง
ผมฝากถึงมือที่สามด้วยนะเดี๋ยวรอเสร็จงานลูกชายผมหลานผมก่อนนะ

โอ้โหคุณพ่อพูดทิ้งท้ายไว้แบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตวันนี้
ทางญาติญาติก็นำข้าวกับข้าวน้ำดื่มมาวาง
แล้วก็จุดทูปเอาไว้ให้กับผู้เสียชีวิตทั้ง๓

เพราะว่าน้องปืนชอบมาก
ญาติเอาตุ๊กตาตัวโปรดของน้องปืนมาให้เราดู
นี่ค่ะตุ๊กตาไดโนเสาร์สีเขียว

เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดเคยเอาไปแล้วลืม

ถึงขั้นต้องให้ปรายศนีย์ส่งกลับมาให้อะ
คือรักตุ๊กตาตัวนี้มากนะคะ
แล้วถ้าจะพูดถึงความผูกพันของนางสุรีรักษ

โอ้โหน้องปืนคือหลานคนแรกของครอบครัวคุณผู้ชม

แล้วน้องปืนอายุห้าขวบแต่ฉลาดมาก

นี่ขนาดคือพ่อโดนยิงใช่ไหมคะ
คือแบบยังวิ่งมาบอกคนอื่นให้ไปช่วยอะ
พอยายของน้องปืนเห็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับน้องปืนเดินมา
ตอนนี้คุณยายรับไม่ได้เลยนะร้องไห้ตลอดเลยนะ
เห็นเด็กวัยไล่กับน้องปืนคือร้องเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะคือมีเต่าที่ผู้เสียชีวิตเลี้ยงไว้ในบ่อปูนซีเมนหน้าบ้านอะนะคะ ครับ
ก็มีเต่าทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ มีอยู่สัก สิบสามตัว
คนใกล้ชิดเขาก็เลยบอกว่าเหมือนเลขสิบสามเป็นเลขไม่ดีหรือเปล่า
ตามความเชื่ออะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นมุมอีกมุมนึงนะคะ
มุมในเรื่องของความเชื่อค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะตำรวจสพคูคศอธิบายเรื่องของคดีความค่ะ
คือตอนนี้เบื้องต้นผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะรอผลตรวจเรื่องของสารเสพติดในร่างกาย
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุทั้งสองกระบอกจดทะเบียนถูกต้อง
แต่จะเป็นปืนของใครเดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะเมื่อวานที่เราเล่าไปเราเล่าให้ฟังว่ามันจะมีปืนสองกระบอก
ปืนที่คนร้ายพกไปกับปืนของผู้เสียชีวิตก็คือผู้เป็นสามีค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าปืนที่ว่านี้เป็นปืนของใครอะไรยังไงกันแน่ที่ใช้ก่อเหตุ
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็สองกระบอกนี่แหละ
ผู้ต้องหารับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุจริง
มูลเหตุก็บอกเหมือนเดิมว่าเป็นความแค้นส่วนตัว
แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดเพราะจะไปกระทบกับสำนวนคดี
พอไปตรวจสอบประวัติอัธยากรรมเนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุเคยถูกดำเนินคดีข้อหารับของโจรและข้อหาเสพยาเสพติด
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติดอะไรหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่ม
แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าสภาพจิตใจเป็นยังไงเสพยาเสพติดไหม
เรื่องต้นมันไม่มีความผิดปกติอะไรในการสอบปากคำพูดคุยกับผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
เรื่องของสภาพจิตเรื่องของเมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันไม่มี
การนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอาจจะไม่พาไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจำลองเหตุการณ์ที่โรงพักกันนะคะตอนเช้าอะค่ะแล้วก็นำตัวไปฝากขัง
ก็ตอนนี้ยังสอบปากคำผู้ต้องหาไม่เรียบร้อยนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องมีทนายความแล้วก็เดี๋ยวต้องมีหลายฝ่ายร่วมกันสอบปากคำด้วย
คือเป็นเสียงของผู้ต้องหาแหละถ้าเขาจะร้องขอทนายความอะไรแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นกระบวนการในการสอบปากคำมันยังไม่ครบถ้วน
ทีนี้ไอ้มูลเหตุที่ผู้ต้องหาเขาบอกเอาไว้เนี่ย

เนี่ยเราก็พยายามจะไปไปสืบเสาะแล้วก็ไปหาความจริงตรงนี้ให้นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ที่พักของผู้ต้องหาก็คือในแก่นะฮะ

นี่เป็นชุมชนริมคลองลัดพร้าววังหินนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่ในแก่จะไปก่อเหตุ ยิงก็เสียชีวิตสามศพทั้งครอบครัวเนี่ย
มาหายายที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านตรงนี้ก่อนนี่นะครับ
คนที่บ้านบอกโอ้โหตกใจมากนะตกใจมาก
แล้วไม่เคยเห็นว่าในแก่กับทางฝั่งผู้ตายเขามีเรื่องบาดหมางอะไรกันนะ
เพราะว่าตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปได้เจอกับเพื่อนนะครับ
เพื่อนของผู้ต้องหาแล้วก็เพื่อนของผู้ตายด้วย
เขาชื่อกฎชกรนะครับกฎชกรบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย
เห็นแก่เนี่ยเดินทางมาที่บ้านนะที่บ้านของยายตรงนี้มากับสุนัขตัวหนึ่ง
แล้วตัวของเขาเนี่ยยังถามแกอยู่เลยว่าเออไปซื้อหมามาจากไหน
แกบอกว่าซื้อมาจากแถวนี้นี่แหละซื้อมาหมื่นนึงนะ
ก่อนที่ในแก่เนี่ยจะออกไปจากบ้านยาย
แล้วก็ถึงมาทราบว่าไปก่อเหตุยิงเขาตายทั้งครอบครัวสามศพ
ซึ่งกฎชกรบอกกับเราว่าตกใจมาก
แต่เท่าที่เขารู้เนี่ยฝั่งของในแก่กับฝั่งของผู้ตายเนี่ย

คือเขาก็คุยกันเป็นเพื่อนกันปกติครับ
คือแบบว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็คือเป็นเพื่อนกันมาสนิทกันมา
มันไม่มีใครคิดหรอกว่าจะแก่จะไปทำ

คือยังงงกันอยู่เพราะว่าถ้าตอนแรกบอกมาบอกเบลโดนยิงยังงงกันเลยว่าใครเป็นคนยิง

ยังถามเลยบอกใช่หรือเปล่า
เราก็ได้ข้อมูลว่าบ้านของในแก่เนี่ยที่เคยอยู่กับแม่เนี่ยกับพ่อเนี่ยที่บ้านเลยเนี่ยนะ
บ้านเดิมของเขาเลยเนี่ยตรงที่ไปเมื่อสักครู่ในบ้านยายบ้านในแก่เนี่ยอยู่ที่ซอยเจนพัฒนานะครับแขวงจันเกษมเขตจตุจักรอ่าก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านยายเมื่อกี้นะฮะ
นี้ปรากฏว่าลื้อถอนไปแล้วนะครับนี่ฮะไม่อยู่แล้วนี่ฮะไม่มีบ้านตรงนี้แล้ว
ถามป้าแดงนะครับคือป้าแดงเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็รู้จักกับครอบครัวทั้งของในแก่ผู้ก่อเหตุกับทางฝั่งของผู้ตาย
ก็ทำให้ทราบข้อมูลว่าก่อนหน้านี้บ้านของนายแก่เนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
ตัวในแก่กับในเบลผู้ตายเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก
จนแม่ของในแก่โดนจับคดียาเสพติดอ่าแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปบ้านหลังนี้ก็จะมีพ่อของในแก่ที่อาศัยอยู่
แล้วพ่อในแก่เนี่ยเพิ่งตายเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะเจ้าของที่ดินก็มาลื้อถอนบ้านไป
ซึ่งตัวของป้าแดงบอกว่าก็ไม่ได้ติดต่อกับทั้งสองครอบครัวเนี่ยมาเลยนะฮะไม่ได้ติดต่อเลยมาทราบข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ตกใจมากเหมือนกัน ไอ้แก่ไปยิง
ไงเบลเรายังถามเบลไหน ถามศพเลยนะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกฮะลูกกับน้องปืนเด็กห้าสี่ห้าขวบนะนะ

แต่เราก็ไม่คิดไงแถวนี้เขายังว่าไม่น่าไม่ไม่คิดกันว่าแกจะไปทำอย่างนั้น
เรื่องจริงอันนี้ เสียใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ก็เลยบอกแล้วพอเห็นแก่แล้วบอกโอ้โหแก่เอ้ยไม่น่าเลย

เด็กมันไม่รู้อีโน่งอีเหน่
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ได้มีการรับศพทั้งสามศพนะคะ
พ่อแม่ลูกก็คือนายสารวุฒินางกรวิกาและน้องปืน
ออกจากโรงพยาบาลภูมิพลมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองใหญ่
แถวแถวสายไหมค่ะครับนักข่าวของเราคุณนัทวินบอกว่า

คนก็ร้องไห้กันระงมสงสารกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ญาติญาติเพื่อนก็มาร่วมงานกันเยอะ
พอรถที่นำร่างของสามพ่อแม่ลูกมาถึงสาราวัด
คุณตาคุณยายไปรอรับแล้วเหมือนจะเป็นลมเลย
ใจสลายนะคะต้องประคองกัน
คุณยายจุดทูปเรียกลูกและหลานให้เข้ามาที่สารวัฒน์
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ
ตอนที่จัดเตรียมงานรดน้ำศพนะคะคนก็ร้องไห้กันบรรยากาศเศร้าค่ะ
อาจารย์ อย่า เดี๋ยวปล่อยให้ทำหน้าที่ก่อนนะอาจารย์นะ คุณผู้ชมค่ะคุณยายของน้องปืนร้องไห้ตลอดเวลา
ครับ มือสั่นตัวสั่นตลอดเวลา
คือญาติญาติต้องประคองเอายาดมมาให้กลัวจะเป็นลม
บางครั้งก็นั่งเหม่อแล้วแยกออกไปนั่งคนเดียวเนี่ยค่ะต้องช่วยกัน
คือกินข้าวไม่ลงค่ะคุณยายบอกทำใจไม่ได้นะคะ
โอ้โห ก็จะมีบางช่วงที่แม่ของนายสารวุฒิ
สองแม่ค่ะที่ลูกเสียชีวิต นั่งร้องไห้ด้วยกัน
จับมือกันปลอบกัน
มีศักดิ์เป็นคุณยายกับคุณย่าน้องปืนนะคะ
เขาก็พูดแบบโอ้โหสงสารน้องปืนที่สุดเลย
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยต้องมาตายแบบนี้
ญาตินำหมวกกันน็อกของน้องปืนค่ะ

น้องปืนใส่ตลอดเลยเวลาขึ้นรถจักรยานยนต์กับพ่อนี่นะคะ
แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ไว้ที่หมวกเนี่ยค่ะ
ก็เป็นมีของเล่นด้วยมีรถจักรยานมีของเล่นปืนมีรถมีตุ๊กตาไดโนเสาร์ของน้อง
คือเอามาหมดเลยนะคะสิ่งที่น้องชอบอะ
นี่จักรยานนี่ฮะ ใช่มาวางเอาไว้
นักข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของนายสารวุฒิและนางกรณิกานะคะ
เพื่อนบอกว่าไม่รู้เลยว่าทั้งคู่มีเรื่องอะไรที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่รู้ว่ามีคนปั่นทำให้ผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุทะเลาะกันเข้าใจผิดกัน
พูดเหมือนคุณพ่อเลย มีคนปั่นมีมือที่สามปั่น มีคนปั่น
ให้ข้อมูลปั่นหัวทั้งคู่จนเขาทะเลาะกัน
เราได้ข้อมูลเพิ่มจากญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ว่าเดิมทีกำหนดการที่จะนำศพของทั้งสามศพเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลภูมิพล

แต่ว่าผลการเอ็กซาเรย์ร่างกายของนายสารวุฒิมันมีกระสุนเพิ่มอีกนะคะคุณผู้ชม
ตอนแรกเราบอกว่าสิบนัดใช่ไหมเห็นบอกมีเพิ่มอีกนัดหนึ่งอะ

ทางครอบครัวบอกว่าจะประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสามศพคือที่เดียวกันเลย
พ่อแม่ลูกจะได้อยู่ด้วยกัน
ชาปนกิจวันอาทิตย์ แปด พฤษภาคม สี่โมงเย็นค่ะที่เมนวัดหนองใหญ่ค่ะ